เพราะว่าที่จะพาไปเนี่ยนะคะมันเป็นพื้นที่กว้างใหญ่

พระเอกอะไรล่ะอยู่ในนาคุณผู้ชมไปดู
นี่ไงคะพระเอกที่ดิฉันพูดถึง
โอ้นี่เพลงนี้ดังมากเลยนะของคุณแค ท อ๋อ

มรสี คัทลียานั่นแหละ คัทลียา เพลงนี้โด่งดังนะจ๊ะ
ปูนาขาเก เออตัวโตนะคะ ตัวใหญ่ซะไม่มี
ปูนที่นี่อยู่ที่ตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพยาวค่ะ
ที่บอกว่าเป็นพระเอกเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนละ
ปูมันก็ออกมาหากินเยอะและที่สำคัญเนี่ย
มันก็ไปกินข้าวในนาของชาวบ้านเขาไง โอ้โหเยอะมากเลยนะ
เก็บมาซะเลยเก็บมาทำน้ำปูหรือน้ำปูค่ะ น้ำปู น้ำพริกน้ำปูอย่างนี้เหรอ
น้ำพริกน้ำปูเหรอ ใช่เขาก็เรียกได้แล้วแต่สำเนียงของแต่ละพื้นที่
ก็คือจะใช้เป็นเครื่องปรุงอย่างใช้แทนกะปิน้ำปลาหรือปลาร้า

เขาจะทำช่วงหลังจากปลูกข้าวนาปี
ก็คือช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมของทุกปี
เพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกไปฝนตกอากาศดี
น้ำชุ่มฉ่ำปูนามันก็ออกมาหากินแล้วมันก็มากินข้าวของชาวบ้านกันด้วย
ชาวบ้านก็เลยทำยังไงไม่อยากใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช
เพราะว่าก็ไม่ดีทั้งต่อข้าวแล้วไม่ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ก็เลยเอาละจับปูมาซะเลย
เวลาจับปูแล้วนี่นะคะเขาก็จะนำมาขัง

เพื่อให้สิ่งสกปรกดินโครนต่างหลุดออกจากตัวปู
คลายความเค็มออกไปด้วย เอาออกไปด้วย
เสร็จแล้วก็เอาปูมาล้างทำความสะอาดล้างล้างล้างล้าง
ล้างพาน้องปูอาบน้ำนะจ๊ะคุณชนะ

เสร็จแล้วก็เตรียมใบตะไคร้ใบขมิ้น

เอาน้ำปูออกให้ได้มากที่สุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็นำน้ำปูเก็บไว้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง

เคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยจนน้ำปูแห้ง
พอน้ำปูแห้งแล้วก็จะเติมเกลือเข้าไปนิดหน่อย
น้ำปูแห้งมันก็จะจับตัวเป็นก้อนสีดำ
แล้วก็พักไว้ให้เย็นสามารถเอาไปเก็บไว้ในโหลหรือว่าถุงพลาสติก
ขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ออกมาเป็นดำแบบนี้เหรอ
กะปิไหมล่ะเนอะลักษณะนั้น
วันหนึ่งชาวบ้านเขาทำได้ประมาณยี่สิบกิโลกรัมนะคะ

สำหรับใครที่อยากทานน้ำปูหรือน้ำปูเนี่ยนะคะ

หมายเลขโทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชมที่หน้าจอนี้เลยนะคะ

ใช่ค่ะถ้าหากว่าใครนึกภาพไม่ออกนะว่าจะเอาไปทำอะไร
ก็ลองจินตนาการดูอย่างเช่นน้ำพริกน้ำปู
หรือทำแกงหน่อไม้ซ่ามะเขือก็ได้
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาวิถีชาวบ้านนะคะ
ในการแปรรูปอาหารให้มันทานได้นานแล้วก็เป็นเครื่องปรุงชั้นดีเลย
นี่คุณผู้ชมบอกว่าชอบค่ะน้ำปูอร่อยค่ะ
นี่มาการันตีความอร่อยใครสนใจนะ